คุณผู้ชมคะมีปัญหาเรื่องของการทอนเงินผิด
มีสองเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังมาดูเรื่องแรกก่อนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่งามระดกโลกที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
ลูกค้ากับแม่ค้าก็เถียงกันคือลูกค้าบอกว่าจ่ายแบงค์พันธุ์
แต่แม่ค้าบอกว่าที่รับมาแบงค์ห้าร้อยไม่ใช่แบงค์พัน

คือเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
ภายในงานมรดกโลกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตัวลูกค้าบอกว่าก็ไปซื้อไก่ทอดเกาหลีที่ร้านนี้
แต่แม่ค้าทอนเงินกลับมาให้แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเธอก็เลยทวงถาม
แม่ค้าบอกว่าอ้าวรับมาแบงค์ห้าร้อยไม่ใช่แบงค์พันก็เลยโตเถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
สุดท้ายแม่ค้าคืนแบงค์พันธุ์ให้ แล้วก็บอกลูกค้าว่าเอาไก่ทอดคืนมา
เอาเงินคืนไปพันหนึ่งเอาไก่ทอดคืนเอาเงินคืนจบกันไป
แต่เรื่องนี้มันไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงคุณภาคภูมิเพราะจังหวะที่ยื่นเงินมันไม่มีภาพไงฮะ
ไม่มีกล่องวงจรปิดไม่มีอะไรแต่พอคลิปนี้ได้มีการโพสต์ออกไปเนี่ยค่ะ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าก็เชื่อฝั่งลูกค้านะ
ก็ไหนตอนแรกแม่ค้าบอกว่าไม่มีแบงค์พันธุ์แต่ตอนหลังเอาแบงค์พันธุ์คืนลูกค้าได้อย่างไร
แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยดูเหมือนว่าฝ่ายแม่ค้าจะได้กำไรสามสิบบาท
เพราะว่าตอนที่บอกเอาแบงค์พันธุ์เธอคืนไป
เอาไก่ทอดคืนมาแล้วก็เงินสี่ร้อยเจ็ดสิบที่ที่ทอนตอนแรกด้วย

แล้ว ส่งไปส่งมาแม่ค้าบอกแล้วอีกสามสิบล่ะ
คือเหมือนกับว่าประมาณว่าคิดอาจจะคิดในหัวว่าเรื่องห้า
ซึ่งความจริงแล้วพอสามสิบตรงนี้ลูกค้าก็ให้สามสิบไปด้วย
ก็เหมือนกับก็เลยได้ได้ไปสามสิบบาทอะไรประมาณ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมค่ะคุณภาคภูมิ
คุณผู้ชมค่ะคือทีมข่าวไปที่ร้านนี้เลย
ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะเป็นร้านขายไก่ทอดราดซอส
คล้ายกับหมาล่าไก่ทอดแบบเกาหลีเนี่ยค่ะ
วันนี้ร้านปิดคือเอาผ้าใบมาคลุมร้านเอาไว้เลยนะคะ
ไปคุยกับแม่ค้าแถวนั้นแม่ค้าแถวนั้นบอกว่า
แม่ค้าคนที่เห็นในคลิปเขาเป็นคนดีนะ
มีอะไรก็ชอบช่วยเหลือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
ว่าตอนลูกค้ามาซื้อของลูกค้ายื่นแบงค์อะไรให้
แต่แม่ค้านำแบงค์ห้าร้อยมาขอแลกค่ะ

จากนั้นก็เห็นว่าเอาไปทอนให้กับลูกค้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
แล้วก็เห็นว่าเถียงกันอยู่หน้าร้าน
ตามที่มีภาพในคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แม่ค้าร้านข้างข้างบอกแบบนี้ครับ
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าที่อยู่ในคลิป
นะคะแม่ค้ายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะโกงอะไรเลย
เหตุการณ์ตอนนั้นอาจจะพลั้งเผลอหลงลืมไปบ้าง
ขอโทษลูกค้าก็แล้วกันที่ขาดสติที่ใช้อารมณ์
พูดจาไม่ดีไม่สุภาพกับลูกค้า

เพราะว่าคืนแบงค์พันธุ์แล้วก็เอาไก่ทอดคืนมาเรียบร้อย อ่า
อ้าว เราก็ตามให้นะฮะ